ประจันบาน
เข้าสู่ช่วงที่สองของพ่อบ้านล้านลากันแล้ว
จะพาทุกคนไปพักผ่อนสไตล์ญี่ปุ่น
นั่นก็คือออนเซ็นแสนสบายตบท้ายด้วยของอร่อยแบบ
เจแปนแท้ อย่าว่าคุณแม่งุ้นงี้เลยนะ โลดอะ

อันนี้คิดว่ามีนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าจะไปละลาที่ไหน

สวัสดีครับผมแจ็คเชิญยิ้มเอกครับผมกับช่วงนี้พ่อบ้างลังลา ไม่ต้องแปลกใจครับท่านผู้ชมครับที่ผมต้องพูดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้ครับผม
เพราะว่าให้มันเข้ากับการแต่งตัวแบบนี้หน่อยครับผม

ยูโนโมริอองเซ็นแอนด์สปานั่นเองครับท่านผู้ชมครับ

จะมีการบริการแบบไหนบ้างนั้น

ดีกว่าครับ
และด้านในนี้นะฮะก็เป็นบ่อน้ำร้อนอองเซ็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่บอกครับว่าแบ่งสัดส่วนผู้หญิงและผู้ชายอย่างชัดเจนครับผม
แต่ก่อนที่จะไปลงไปแช่ออนเซ็นเนี่ยนะครับผม
เขาบอกว่าต้องไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ให้ลงไปนะครับผม

และบ่อที่แจ๊คกำลังแช่อยู่นี่นะฮะเป็นบ่อไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ

สปานั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
และที่นี่นี่นะฮะมีทีมงานบริหารนะครับผม
วางระบบบ่ออองเซ็นทุกบ่อให้ได้มาตรฐานไม่แพ้ประเทศญี่ปุ่นครับ
ด้านในครับมีบริการสองแบบด้วยกันครับ
เลือกใช้บริการได้ตามสบายครับผม
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะคนละบรรยากาศกับการแช่ใน indoor เลยครับผม
ก็จะได้การตกแต่งแบบสวนธรรมชาติสไตล์ญี่ปุ่นครับผมนี่ก็คือนี่ครับ
ถังไม้อองเซ็นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับพอเราเนี่ยนะฮะ
ลงไปแช่ในออนเซ็นในถังนี้นะครับผม แล้วก็เสพบรรยากาศสวนสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ครับ
แม่เปรียบเสมือนยกประเทศญี่ปุ่นมาไว้ในเมืองไทยเลยทีเดียวครับผม และตอนนี้ครับ
นอกเหนือจากที่เราเนี่ยมานั่งแช่บ่ออองเซ็นแล้วเนี่ยนะครับ
อีกหนึ่งบริการที่ที่นี่นะครับที่จะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการนวดอโรมานั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
เอาล่ะตอนนี้แค่บอกอองเซ็นหนำใจแล้วครับขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้า
เพื่อเตรียมตัวไปนวดอโรมาด้านบนกันก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ขึ้นมาจากบ่อออนเซ็นมาที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องมานวดผ่อนคลายแบบอโรมาฮะแล้วความพิเศษของที่นี่ฮะเขาใช้น้ำมันที่สกัดจากธรรมชาตินะครับผมนอกจากจะให้ความสดชื่นแล้วเนี่ยนะฮะยังทำให้ผิวพรรณเนี่ยสดชื่นสดใสเปล่งปลั่งอีกด้วยครับ

กับเมนูแรกครับผมนี่ครับผมยูโนโมริสลัดนั่นเองครับผมเป็น signature ของคาเฟ่แห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับผม
เมนูต่อไปที่จะแนะนำครับผมท่านผู้ชม
อยู่นี่ครับผมนี่ก็คือเมนูฮิยาชิชูกะนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
เป็นราเมงระดับโชกุลครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องชิมสักหน่อยครับท่านผู้ชม
เป็นเมนูของหวานกันบ้างครับผมอยู่ทางด้านนี้ฮะ
โกรินั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเป็นเมนูของหวานน้ำแข็งใสเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มะม่วงครับแล้วก็มี
เป็นซอสมะม่วงนั่นเองนะครับผมอยู่ด้านบนด้วย
เอาละครับผมนะฮะวันนี้พามาพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มครับผม
ใจกลางกรุงเทพแบบนี้ก็ยังมีสถานที่แบบนี้ครับ
ยูโนโมรินะครับผมออนเซ็นแอนด์สปาครับผม
ท่านผู้ชมครับทำงานหนักเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับผม
หาเวลาว่างครับแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นครับผม
มาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับผมยูโนะโมรินะครับผมออนเซ็นแอนด์สปานั่นเองครับผม
ประทับใจมากมีความสุขจริงเลย
เดี๋ยวจะรีบหาเวลาไปมันเหมาะกับคุณแม่มาก
นะคะคุณแม่คะโกอินเตอร์กับญี่ปุ่นไปแล้วใช่ไหม
ช่วงหน้านี่นะกลับมาแบบไทยบ้างไหม

เลิศมากเลยเพราะว่ากาวจะพาไปสัมผัสชีวิตแบบธรรมชาติ
ไปปลูกผักเลี้ยงไก่สไตล์แบบชีวิตพอเพียงไง
เลิศมากเลยอะ ช่วงหน้าค่ะแม่จริงๆ จะเป็นยังไง